ญให้เจริญยิ่งขึ้น
ไม่ว่าจะหลับไม่ว่าจะตื่น
ให้สดชื่นแจ่มใส

จะใช้ในช่วงไหนของลิเก

มาวัดแล้วก็บ่ได้ใจนาง
วันแห่ลงนางกระดังใจเนื่องไว้บ่ได้
เฮ็ดดีปานใด
ถอะไรดูไม่เหมือนรถบรรทุก
รถตุ๊กตุ๊กมารถมหาสนุก
สีสันมันดูน่าสนุก
นั่นแหละรถมหาสนุก นั่นมันรถ
มหาสนุก

รถมหาสนุกนะครับ

เป็นจังหวัดที่ เหมือนพาเราย้อน
อดีตมีจุดเด่นตรงที่มีสถานที่ท่องเที่ยว
สำคัญทางประวัติศาสตร์เยอะแยะมากมายเลย

และอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยครับ

โดยรวบรวมไว้ ทั้งสถาปัตยกรรม
ศาสนสถานโบราณสถานโบราณวัตถุเก่าแก่

เดี๋ยวมันฉกเอานะเอาขึ้นมาบนเวที
โหจ่อหน้าอย่างนี้น่ากลัวมากเลยอะ

พี่โย่งพูดถึงสุโขทัยนึกถึงอะไรบ้าง?

ท่านอาจารย์ประทีปสุขโสภาที่อนุรักษ์ไว้

เรามีโอกาสได้ร้องให้เด็กฟังบ่อย

หรือว่าไปงานอะไรที่เด็กพอจะฟังได้

มาที่น้องเนยบ้างเคยมาสุโขทัยไหมคะ
สุโขทัยเคยมาครั้งหนึ่งแต่ว่านานมากแล้วค่ะ

เออเผาเทียนเล่นไฟแต่ว่าไปเล่นที่บ้าน
บ้านบ้านพวก กัน ครับผม อ๋ อเอา

เอาเชิญดารามหาสนุกของเรา

จะต้องทายคนสัตว์สิ่งของมหาสนุก
ที่ทางรายการนำมาเป็นคำถามให้ถูกต้อง
ปริศนามหาสนุกต่อไป
มาถึงช่วงคนสัตว์สิ่งของมหาสนุกครับ
ถ้าดารามหาสุขท่านไหนนะครับตอบถูก

เราจะมอบ หนึ่งหมื่น บาทจากกองสลาก พลัส
ให้กับโรงเรียนบ้านนาตำบลบ้านนาอำเภอศรีสำรงจังหวัดสุโขทัย

สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พายุฤดูร้อนนะครับพัดถล่มหลังคาอาคารเรียน้ นะครับโอ

ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเรียนโต๊ะคอมเก้าอี้
เราก็จะมอบเงินส่วนนี้ให้เขา ไปทำนุบำรุงโรงเรียนครับผม ค่ะ

วันนี้เป็นเรื่องของสัตว์มหาสนุกครับผม

เจ้าของฟาร์มได้นำเข้ามาจากต่างประเทศ
แต่ตัวที่แพงที่สุดเนี่ยประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทครับ
ขอเชิญคุณสุทนสังจันทร์เจ้าของฟาร์มไก่ครับ
คนนี้คือเจ้าของฟาร์มไก่ อืม

ตอนนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด ชนิดครับ

คือตัวไก่ตัวนี้นะครับ

สมมติว่าจิกนู่นจิกนี่มาแล้วใบหวยได้เลย
อ่า
เนยเดาว่าน่าจะแบบว่าเพราะว่ามีเก้าสี
เนยว่าน่าจะเป็นแบบว่าเก้าสีอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ

หมากินไก่ไปแล้ว เรื่อง

แล้ววันนี้มีกองสลักพัดมาด้วยเนี่ย

ไก่มันจะเกี่ยวอะไรหรือเปล่า

เกี่ยวอะไรกับกองสลากพัดหรือเปล่า

ไก่พันธุ์นี้ไก่ตัวนี้

มันถึงราคาทั้ง สองหมื่นห้าพัน บาท
ความพิเศษของไก่ตัวนี้คือ

นี่คือคือเป็นตระกูลไก่ชนป่ะครับ

แล้วแล้วขาทำไมก็เป็นอย่างนี้ครับ
ตัวนี้เป็นไก่ที่เป็นสายพันธุ์มาจากเวียดนาม

ที่เวียดนามเขาก็นิยมรับประทานกันนะครับ

แต่ก็จะมี กลุ่มคนที่เขาชอบสัตว์เลี้ยงแปลกๆนะครับ

ไก่สวยงามมูลค่าเขาเลยเพิ่ม

ชื่อสายพันธุ์ของเขาก็คือไก่ดองสาวครับ

ที่นำไก่สวยๆมาโชว์ให้ความรู้กับเราด้วย

เราจะมอบหนึ่งหมื่นให้กับอ่า
เป็นหนึ่งหมื่นจากกองสลากพลัสโรงเรียนบ้านนา
ขอเรียนเชิญคุณขนองฤทธิ์คณิกานะครับ
รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนา
ขึ้นมารับได้เลยครับ

ให้อาจารย์เลยนะครับผม
เอาล่ะครับก็
ใช้งบประมาณให้คุ้มค่าที่สุดเลยนะครับให้เด็กๆได้มีเก้าอี้มีโต๊ะมีอะไรใช้
กันนะครับอาจารย์ครับ ครับขอบพระคุณอาจารย์ครับรับได้เลยนะครับเอาลงไปได้เลยครับผม และแน่นอนนะครับวัน ขอบคุณมากครับ
ต้องขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลากพลัสด้วยครับ อ้าวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับ ค่ะ
มาสนุกกันต่อกับรถมหาสนุกครับ
เดี๋ยว เบอร์หนึ่งหรือถ้าไม่ใช่ลิเกก็แบกไฟ เป็นคู่แข่งกับจิ้งหรีดขาว เขาคือจิ้งเหลน เพราะอะไรครับ
และแน่นอนนะครับรถมหาสนุกของเรา

เราก็จะนำเอาศิลปะวัฒนธรรมต่างของแต่ละจังหวัด

มานำเสนอแต่มาถึงสุโขทัยนี่เยอะมากครับ

เราจะนึกถึงระบำสุโขทัยบ้าง

ระบำเทวีศรีสัชนาลัย

สุโขทัยเนี่ยมีเอกลักษณ์โดดเด่นมาก ค่ะ
แล้วอย่างหนึ่งไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือ
ลิเกสุโขทัยครับ
วันนี้เราก็เลยจะให้ดาราของเราทั้งสามคน
มาค้นหาลิเกสุโขทัยตัวจริงครับผม

ในช่วงนี้ดารามหาสนุกทั้งสามจะต้องจับผิด

ที่จะมาให้ข้อมูลและแสดงความเชี่ยวชาญต่างๆ

ก็ต้องคอยจับผิดกันดูว่าในรอบนี้
ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริงครับ

น้องเบน สวัสดีครับ

ครับ ดูจากหน่วยก้าน เป็น

ในใจแล้วตอนนี้ก็ดีนะหน่วย เอาแจ้งแล้วไปไปใส่บาตรกันเรียบ

ลุงผมนี่ตายคาลางละนาด

๓นาทีอยากถามอะไรถามครับ

ทุกคนก็จะต้องมีฉายาที่แบบว่า

ครับสำหรับของผมเป็นทองหยอดยอดกตัญญูครับผม โอ้ ครับผมน่าจะเป็นลิเกขนมหวาน เบอร์สองไหมคะ นางเอกเสียงเย็นน้องเบนซ์เพ็ญนภา

ครับหมายเลขสาม กระต่ายเต้นครับ
ต่ายเต้นครับผมหมายเลขสองครับ

เพลงราชนิเกิงครับผม ราชนิเกิงครับ ค่าตัวลิเกตอนนี้เท่าไหร่เนี่ย ถามทั้งสามคนเลย เบอร์หนึ่งครับ ห้าร้อยบาทครับผม ครับ เดี๋ยวนี้นะ
แล้วแต่ที่แล้วแต่คนเขาจะจ้างไป

เพราะลิเกเขาก็จะไม่

ความรู้สึกเราจะต้องถ่ายทอดไปยังไงครับเบอร์หนึ่งครับ

ตามปกติครับตามเนื้อเรื่องที่เล่นครับผม

ก็ต้องเล่นแบบนั้นนะคะ อ๋อเบอร์สามครับ ตามใจเจ้า

ตามใจเจ้า ภาพอืม ตามใจ เพลงกระ
ต่ายเต้นจะใช้ในช่วงไหนของลิเก ครับ
กระต่ายเต้นใช้ได้เมื่อตอนพระเอกออกแล้วก็สามารถใช้เกี้ยวได้ครับ ใช้เกี้ยวได
ติใช้กระต่ายเต้นตอนไหนครับ ตอนตอนพระเอกกับนางเอกออกพร้อมๆกันครับ อ๋อออกพร้อมกันไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ อ่าก็รำมาด้วยกันเลย อ๋อครับผม อยากถามชื่อคณะลิเกของแต่ละคนนะคะ เรียงจากเบอร์หนึ่งเลยก็ได้ ค่ะ เบอร์หนึ่งครับ ครับผม
ชัยเชษฐ์เสียงเสน่ห์ครับ เล่นอยู่คณะนี้
ครับผม ชัยเชษฐ์เสียงเสน่ห์ครับน้องเขาอยู่คณะนี้ครับ
ตลกไข่ทองคำค่ะ เบอร์สาม
แล้วก็ธนพลยอดเพชรครับ อ๋อ
ส่วนใหญ่ตอนลิเกโศกหรือว่าเสียใจเนี่ย
จะใช้เพลงอะไร

ลาวพวนครับ ลาวพวน อ๋อ

จะได้รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่

เออกระต่ายมันต้องมี กระต่าย

เบอร์หนึ่งไปแล้วครับเป็นไงครับ

หนู เพ็ญนภา ลูกสาวเพชรสมพร
ยกมือ วิงวอนกราบไหว้
ถ้าดีไม่พอ กราบขออภัย
ขอฝากห่วงใจ

เชียร์ให้สกาว
เหมือนดาวดวงเด่น

นภา โอ้โหขนลุกเลย

ชัดๆ ยังไงวะ เฮ้ยเฮ้ยคิงคิงไปไปเล่นข้างโบสถ์ไป
วันเป็นไรครับพี่ อะเดี๋ยวจะให้ดูความสามารถเบอร์สามบ้างเหมือนกัน

ครับ
สิบนิ้วคำนับ กราบพ่อแม่ก่อน
ลูกเม่นขอวอน ฟังว่า
นำศิลปะวัฒนธรรมไทยมา
วอนท่าน จงอย่าง แน่งนาย
ว่าขอตั้ง วันทาง สาธุ ลิเก เมืองสูง โคไทย
ไม่ได้ ฉัน ก็พระเอกเหมือนกันเลือดมันขึ้นมาครับต้อง รำด้วย

พอลองเดี๋ยวคุณจะรู้ทันทีว่า
เขาใช่ลิเกสุโขทัยตัวจริง
นายโย่งคิดว่าสามคนนี้นี่เป็นยังไงบ้างคะ?
เบอร์หนึ่งถ้าเป็นลิเกก็เป็นตัวโจ๊ก
หรือถ้าไม่ใช่ลิเกก็แบกไฟให้ผม

ผมว่ามีส่วนใช่

เบอร์สองเนี่ยเชื่อเชื่อเลยว่าเป็นลิเก

ทั้งรำทั้งร้องแล้วก็น้ำเสียงลูกเอื้อนในในในในระหว่างคำ

ว่าอาจจะมีความเป็นเหมือน

เอาเอาให้เขวอีกเอาให้เขว หมายเลขหนึ่งเนี่ยนะครับ

ก็เป็นคู่แข่งกับจิ้งหลีดขาว

เขาคือจิ้งเหรนเขียวเยี่ยวปั๊มเจ็ต
เพราะว่าปั๊มห้องน้ำมันจะสะอาดไงแต่
ถ้าเขาเป็นลิเกสุโขทัยตัวจริง
ระวังคุณจะไม่ได้ออกจากสุโขทัย
ถ้าเป็นลิเกก็ต้องเป็นตัวโจ๊กตัวนี้

ส่วนหมายเลขสองเนี่ยนะฮะหมายเลขสองเนี่ย
ถ้าถ้าสายตาผมไม่พลาดผมว่าเขาคือนางเอกลิเก
แล้วดังมากดังในโซเชียลด้วย
หมายเลขสามก็เป็นลิเกแต่ว่าจะใช่หรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวขอวิเคราะห์อีกนิดหนึ่งครับ

เชื่อว่าเป็นใครครับลิเกสุโขทัยตัวจริง

เอาล่ะครับตอนนี้ความเชื่อใจลงไปที่เบอร์สามเยอะมาก

ไม่มีใครเลือกเบอร์สองนั้นที่ร้องลิเกเพราะมาก

แปลกมากเลยคุณทับถมเขามาตลอด

สีอย่างนี้แหละครับเวลางานกลางคืนขึ้นไฟครับ
นี่แหละพระเอก

ใช่แล้วแล้วเวลาพอละนาดออกปุ๊บร้องร้องขึ้นมาเนี่ย

นี่ นี่นี่คนนี้

ขนาดไม่มีน้ำมันยังดำได้เลย
เป็นเอาเป็นว่าตอนนี้พักสักครู่ช่วงหน้ามาชมความสามารถพิเศษกันครับ

ให้ดารามหาสนุกได้ชมและวิเคราะห์

เรามีคะแนนให้สองคะแนน

เริ่มจากหมายเลขหนึ่งก่อนเลยครับ ค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าพระเอกลิเกของเรา
จะมีความสามารถถึงขนาดนี้
เล่นดนตรีสากลได้ครับผม

ไอ้กะตายเมื่อกี้

เขาบอกว่าถ้าพูดถึงเพลงแหล่

นี่หมายเลขสองของคุณ

จากปริศนาหมายเลขสองของเรา

โอ้

ไม่มีละทั่วทั้งเมืองแมน
ทั่วดาวทั่วแดน
หาแม้นไม่มี
ฝันว่าได้ใส่เอาไว้นะที่ซอย
แหวนเพชรเม็ดน้อย
ไม่ลอยหลุดหนี
ชื่นชมอุ้มชูและยิ่งดูยิ่งดี

งดงามเหลือที่
มิใช่ จะค

เบอร์สองนี่จะเก่งอะไรรอบด้านขนาดนั้นใช่

แต่วันนี้มาแบบนักร้องเต็มตัวเลยครับ

ค

หมายต่ออาย เจ้าให้เขา

อ้ายก็ยอมตายให้เจ้าได้คือกัน
ครองหักสองคนโลดตอนนี้
โชคดีให้เป็นของเจ้า
โชคร้ายอ้ายสิรับเอา
อ้ายบ่สมน้องก็คือว่า
แม่นมาวัดแล้วก็บ่ได้ใจนาง
หว่านแหลงนางก็นางใจนางไว้บ่ได้
เฮ็ดดีปานใด เฮ็ดดีปานใด
เจ้าก็บ่ฮั้วซา
นั่งห้องย้อนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของ
น้องบ่เคยมองอย่างสางก็บ่อยากไกล
ฮักเจ้าหลายฮักเจ้าหลายได้ยินบ่
รอเจ้าอยู่เด้อ

ดีกว่าถ้างั้นเชิญปริศนาทั้ง

เขาเรียกว่าความสามารถพิเศษของปริศนามหาสนุกกันแล้ว

ท่านมีความเห็นว่าอย่างไรบ้างครับ
ตอนนี้ผมมีความมั่นใจว่าตัวผมเนี่ยไม่มั่นใจ

เลย ในขณะที่นโย่งมาเบอร์สองกับเบอร์สามก็ต้องมาลุ้นกัน ครับ

ล่ะครับปริศนามหาสนุกทั้งสามท่านครับ
ใครคือลิเกสุโขทัยตัวจริง
ก้าวออกมาครับ ไม่ใช่เอาอันแน่อันแน่อันแน่อันแน่อันแน่อันแน่ นี่ ใช่ไหม ก้าวออกมาครับ โอ้

ปีเท่านั้นนะครับความสามารถเยอะเลย

เรียน อยู่ที่วิทยาลัยหน้าสินสุโขทัยครับผม

วันนี้ขอบคุณมากๆนะลูกนะขอบคุณ ลูกเอิร์ธขอบคุณครั บ เหยียบมาเลยค่ะสองคน เหยียบมาเล ยอ่าไหนเล่า ขอบคุณค่ะ อ้าว สองคน
ให้ฟังแนะนำตัวเองเลย สวัสดีค่ะ

ชื่อเชเอมนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องเบนค่ะ
ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่คณะศิลปะศึกษา
เอกคีตสินไทยที่วิทยาลัยนาฏศิลป์สุโขทัยค่ะ

แล้วของหนูล่ะคะ

อายุ ยี่สิบสี่ ปีนะคะสำเร็จการศึกษา

วิทยาลัยนาฏศิลป์สุโขทัยกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ

เอาให้ครบเอาให้ครบ

ให้นโย่งเขาดูซิว่าจะแจ็คพอตของเราได้หรือเปล่า
แต่ก่อนที่เราจะไปลุ้นแจ็คพอร์ตกัน
เรามีโชว์พิเศษนะครับ
เราได้รับเกียรตินะครับมากจริงๆนะครับ

เข้ามาแสดงด้วย มามาชมโชว์นี้กันเลยครับ ร่วมแสดงกับเราด้วย

ประนมกรกราบขอพรพระไตรรัตน์ไตรเทพดลไตรตรัสสารพัดในใจภพ เถิดบิดรมารดาให้กายามาขั้นคบ
ภาคเพียรเล่าเรียนจบ ขอน้อมนบบุรพา จารย์
ปวงเทพเทวฤทธิ์ที่สถิตทุกถิ่นฐาน
ทั้งเท้าจัตุรงกบาลโปรดบันดาลให้เกิดเนอมี
เชิญองค์พระพิฆเนศมาปกเกตเก้าเกสี
อีกทางพระรัศวดีสถิตสีแห่งว่า
จา พระพรหมอยู่เบื้องซ้าย พระนารายณ์อยู่เบื้องขวา
แม่ธรณีแม่คงคา โปรดจงมาเป็นแรง ใจ
ขอพระภูมิเจ้าที่ได้โปรดชี้สิ่งสงสัย
ปกป้องพ้องโพยภัยบันดาลให้สวัสดิ์เนอดี
ช่วยตีกลับด้วย ครับ ตีกลับหมายถึงว่า
ตัวผมกระยาจก วะนิพกขอทาน
มากราบเท้าพระคุณท่าน ผู้ใจบุญ ถึงคนพิการ
ขอทานเลี้ยงท้องอาศัยงานขับลอง

อาศัยงานขับร้อง
เลี้ยงไก่วะนิพก
เสียงทองเที่ยวท่อง
งันงกเล่านิทานชาดก
มากมายเราเป็นทำนอง
ห้อยกองขานขับสองมือ
ขยับ กลับไม่
พระชนกเตมีหรือคาวีสังทอง
อีกทั้งนางสิบสอง
และสันสินชัยจันทร์
ตะโคลบสิงหะไก่ภพจันทร
และอีกพระเวสสันดร

เล่ามาจนหมดละครบทุกบท
ทุกตอนละจนตะวันลอนลอน
รับคิวไม้รับพ่อแม่เจ้าข้า
ว่าพ่อแม่เท่าข้าเมตตาผม
สักหน่อยสักคนละร้อยสองร้อย
ก็พอได้ละพ่อแม่เจ้าข้า เออ
ถ้าวันนี้ใครให้สตังค์
ถ้าจะเดินทางก็ขอให้ปลอดภัย
ก็จึงขอเชิญให้เจริญยิ่งขึ้น
ไม่ว่าจะหลับไม่ว่าจะตื่น

เธอนอนหลับ ให้ได้เงินหมื่น

ให้เป็นเศรษฐีอย่างนี้เรื่อยไป
กราบสวัสดีอาจารย์นะ ครั บ สวัสดีครั บครูครับสวัสดีครับ

ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับศิลปินแห่งชาตินะครับ
ที่วันนี้ให้เกียรติจริงๆมาในรายการของเรา
แล้วก็เป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชานะครับ
เพลงขอทานให้กับอาจารย์ครูทั้งสามคนนี้นะครับ
วันนี้ขอบคุณจริง ๆ นะครับสำหรับสิ่งต่าง ใช่
โดยเฉพาะอย่างยิ่งขอบคุณวิทยาลัยนาฏศิลป์สุโขทัยนะครับ
นโยงเชิญยิ้มครูทั้งสองคนนะครับ
และที่ขาดไม่ได้เลยคือศิลปินแห่งชาติที่เราเคารพรักนะครับ

ผมแปลที่อย่าง

ผมแพ้ทุกอย่าง
โอ้ย
กลับเข้าสู่รายการในรอบแจ็คพอร์ตกันต่อเลยนะครับ
เป่ายิงชุบมหาสนุกครับ

จะต้องเลือกแผ่นป้ายที่มีรูปเครื่องหมายเป่ายิงฉุบ
ค้อนกรรไกรกระดาษชนะทุกอย่างเสมอทุกอย่างและแพ้ทุกอย่าง
แผ่นป้ายจาก สิบสอง แผ่นป้าย เพื่อมาทำการเปิดป้ายเป่ายิงฉุบ
กับ ห้า แผ่นป้ายที่ปริศนามหาสนุกเลือกเอาไว้
ถ้าชนะจะได้ป้ายละ หนึ่งหมื่น บาท

ถ้าชนะได้ห้าครั้งรับรางวัลแจ็คพอตมหาสนุก หนึ่งแสน บาท
เอาล่ะครับและทั้งหมดนี้คือแผ่นป้ายที่
น้องเลือกเอาไว้ให้พวกพี่นะครับ
ค่ะและนี่ก็คือห้าแผ่นป้ายที่นายโย่งเลือกไว้ค่ะ
อ่าวันนี้ขอบคุณน้องเม่นมากๆนะลูกนะ
ขอให้งานเยอะนะ
ไปประกวดไปทำงานอะไรที่ไหนก็ขอชนะเขาหมดเลยนะลูกนะ

อ้าวส่งน้องเม่นลงเลย

ผมจะเริ่มจากบุรีรำนี่แหละ
โอเค นายโย่งเอาอะไรคะ?

เป่ายิงชุบ
ปุ๊บ หนึ่ง เอ้ยได้แล้ว

แผ่นที่สองผมเลือกสุโขทัยครับ

เป่ายิงชุบ
เฮ้ย เฮ้ย

ห้าพันห้าพันไม่เป็นไรไม่เป็นไรแจ็คพอตไม่แตกไม่เป็นไร เอาผมเอากรุงเทพมาเลย ได้ได้ได้

โอเค

เชียงใหม่ ยิง เป่ายิ งชุบ
ผมแพ้ทุกอย่าง

หมื่นห้าพันบาท

เอาล่ะได้เยอะเลยนะครับวันนี้

เป่า ยิ ง ชุบ ยิง ชุบ

เอาไปอีกห้าพัน
ผม ขอบคุณครับ

วันนี้ถือว่าโชคดีมากสำหรับนโย่งของเรานะครับ
รับไป สี่หมื่น บาท ขอบคุณครับ
มาดูเฉลยแผ่นป้ายทั้งหมดเลยนะครับ

กระดาษค่ะ แม่ฮ่องสอน เสมอทุก อย่างอะบุรีรัมย์ค่ะ กระดาษ เสมอทุกอย่าง ครับ
ขอน ต่อไปขอนแก่น ชนะทุกอย่าง โอ้เลย ขอน แก่น โอ้โห
กันไก่ ภูเก็ต แพ้ทุกอย่าง ดีไม่เลือก โอ้ย
ไม่เอาแล้วนะ นครศรีธรรมราชสุดท้าย

ว้าวเชิญนายโยงเลยนะครับ

นายโยงมาสร้างสีสันให้เราแบบครบทุก กระบวนการเลยนะครบเลย

เอาละครับแน่นอนครับของเรารถมหาสนุกของเราก็
จะ ทยอยคาราวานไปนะครับ ทุกๆจังหวัด ทั่วประเทศไทย ค่ะ
ครั้งต่อไปก็ต้องคอยลุ้นล่ะครับว่าเราจะไปจังหวัดอะไรกันครับ
พบกันใหม่นะคะสัปดาห์หน้าค่ะกับรถมหาสนุก
วันนี้พวกเราทั้งหมดลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก
รถมหาสนุก เออใช่รถมหาสนุกมันไม่ใช่รถตุ๊ก